เอามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับแรงงานไทยหลายคนนะคะ
ถูกนายจ้างหลอกว่าจะพาไปทำงาน
แต่สรุปสุดท้ายนะคะจ่ายค่าจ้างเดือนแรกเดือนเดียว
แล้วก็เอาไปลอยแผ่แบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกมา
เพราะว่าคนที่เขาถูกลอยแพร่เขาวีดีโอมากับเพื่อน

วิดีโอคอลมาหาเพื่อนบอกให้ทางการไทยช่วยหน่อย
แล้วเขาบอกว่าต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำและอาหารใกล้จะหมดแล้ว
แล้วลอยคออยู่ในทะเลแบบนี้
ไม่ได้อยู่ในฝั่งอะไรเลยนะคะอยู่ในทะเลแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์คนที่วีดีโอคอลกลับมาหาเพื่อน
ชื่อวนายชิงชัยชะรารำอายุสามสิบห้าปีค่ะ
วิดีโอคอลมาหาเพื่อนนะคะชื่อว่านายองคารักษ์
อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทย
ระบุว่ากำลังเดือดร้อนอย่างหนักเลยนายจ้างหลอกลวงมา
บอกจะไปทำงานประมงในโซมาเลีย
เบี้ยวค่าจ้างไม่จ่ายค่าแรงห้าเดือนแล้ว
นอกจากนี้ปล่อยลอยแพร่แรงงานไทย
ประมาณห้าสิบคนไว้กลางทะเลเขตชายฝั่งโบซาโซ
ซึ่งตอนนี้อาหารน้ำดื่มใกล้จะหมดแล้ว
อยากจะให้เพื่อนประสานทางการช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดของคนที่วีดีโอคอลมา
ซึ่งเป็นแรงงานไทยที่ถูกหลอกลวงไปทำประมง

บ้านอยู่ที่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำค่ะ

ทั้งคู่ให้ข้อมูลว่ามีนาคมที่ผ่านมานายจ้าง
ทราบชื่อแค่บอกว่าชื่อเฮียช้าง
มาติดต่อหาคนงานในหมู่บ้านนี่แหละ
ไปทำงานเป็นลูกเรือประมงที่โซมาเลีย
ลูกชายของเธอที่ชื่อว่านายชิงชัยพร้อมด้วย
ลูกบ้านคนอื่นประมาณสิบสามคนรวมตัวกันค่ะ
ตอบตกลงไปทำงานกับเฮียช้างนะคะ
และทราบข้อมูลจากลูกชายว่านายจ้างจ่ายเงินค่าแรงล่วงหน้า
เดือนแรกเป็นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาให้
โดยเฮียช้างบอกว่าไปซื้อของก่อนที่จะขึ้นเรือ

หลังจากนั้นไม่ได้ข่าวลูกอีกเลยค่ะ
ที่ชื่อว่านายองคราชนะคะอยู่ที่ภูเก็ต
บอกว่าตั้งแต่ไปทำงานเดือนมีนาคมยังไม่ได้รับค่าแรงเลย
และล่าสุดหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาลูกชายวีดีโอมาหาเพื่อนนะคะ
พร้อมบอกว่าถูกนายจ้างลอยแพ้ไว้กลางทะเล
เป็นห่วงลูกชายมากอยากให้ลูกชายมีชีวิตรอดกลับมานะคะ

กลัวแบบว่าอยู่โซมาเลียเนอะ
ก็มันจะมีพวกโจรพวกอะไรเนาะพวกแบบอันตรายทุกอย่าง
นั่นแหละ เราก็กลัวเราก็เป็นห่วงคือ
เงินได้ไม่ได้ก็ช่างขอให้ชีวิตลูกเรากลับมาคืนมา
อยากได้ตรงนี้อยากให้หน่วยงานไปช่วย
นอกจากนี้นะคะคุณแม่ยังได้วีดีโอคอลไปหา
องคราชซึ่งเป็นเพื่อนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตด้วย
คือในองคราชยืนยันว่าแรงงานทุกคนยังปลอดภัยดี
แต่ว่าอยากให้ภาครัฐช่วยเร่งติดตามกลับบ้านโดยเร็วหน่อย
เพราะว่าเป็นห่วงมากเกี่ยวกับเรื่องของเสบียงอาหาร

ส่วนกรณีที่มีคนโทรมาบอกพ่อกับแม่ว่านายชิงชัย
บอกว่านายจ้างหรือตัวแทนบริษัทกำลังเร่งช่วยเหลือแรงงานไทยอยู่นั้น
จากการสอบถามไปที่ลูกเรือที่กำลังถูกลอยแพ้อยู่ตอนนี้
ยืนยันว่าไม่เห็นมีใครติดต่อกลับมา
เพื่อให้ความช่วยเหลือเลยมีแต่นายชิงชัยเท่านั้นแหละ
โทรไปหาเพื่อนที่จังหวัดภูเก็ตให้บอกภาครัฐให้เข้ามาช่วยเหลือ นะคะ อืม ครับ